ถึงแม้ว่าช่วงนี้รัฐจะผ่อนปลนมาตรการต่างแล้วนะคะ
หลายคนก็ดีอกดีใจอยากจะออกนอกบ้าน
อย่างครอบครัวนี้ห้างเขาเปิดแล้ว

แต่มันก็ต้องมีวิธีการดูแลตัวเอง
การแต่งตัวยังไงให้มันป้องกันเชื้อโรคด้วย
เขาแต่งแบบไหนไปดูสิจ๊ะ
เหมือนนกเพ็นกวินเหมือนกันนะ
ดูดีเดินต๊อกเนี่ย อาจจะดูคล้ายแต่ว่าชุดที่เขาใส่มานี่มันดูล้ำโลกจริงๆ
เป็นชุดมนุษย์อวกาศก็ว่าได้
แล้วสองคนนี้เขาเป็นฝาแฝดกันนะคะ
คุณแม่ก็คือพี่นวลพันธ์โชครัตนัชชัยค่ะเป็นชาวอำเภอเมืองนครราชศรีมา
ตอนนี้ห้างเขาก็เปิดแล้วผู้ว่าราชการจังหวัดก็ผ่อนปลนแล้วบางส่วนเนี่ยนะคะ
ก็เลยพาลูกออกมาเดินห้างหน่อยนะคะ
ลูกสองคนนี้ชื่อว่าน้องเปี่ยมปริติและน้องเหมือนนิรมิต

คุณแม่เนี่ยปกติชอบแต่งตัวให้ลูกอยู่แล้วค่ะ
พอมีสถานการณ์โควิดแล้วก็เพื่อความปลอดภัยเอ๊ะ
จะแต่งตัวให้ลูกยังไงก็เลยคิดคิด
สุดท้ายก็ออกมาจบที่ชุดนักบินอวกาศแบบนี้ล่ะค่ะแหม ไอเดียมัน
รัก เดี๋ยวคลิปนี้โตขึ้นไปน้องได้กลับมาดูวันนั้นแหละน้องจะรู้ว่าน้องนี่คือแฟชั่นนิสต้าตัวจริง ชอบ น่ารักมากเลยอะขึ้นยานแม่ลูกมา เออพอเห็นบอกว่าเดินห้างเสร็จปุ๊บขึ้นยานอวกาศออกนอก โลกไปแล้วนะ เออ อยู่มาหายานแม่ใบตองนะจ๊ะ ขึ้นยาน ยู เอฟ โอ ไปเลย เนี่ยจานจอดรออยู่ น่ารักจังเลยอะมีลูกแฝด ก็แต่งตัวให้มันเหมือนกันแบบนี้เนาะ น่ารักเนาะ อืม ค่ะ จริง ค่ะ ครับ เออจริงๆคนที่มีลูกแฝดเขาชอบแต่ง ตัวนะ แบบว่าดูน่ารัก